สวัสดีค่ะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐมีโชว์ดีๆมาฝากกันนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นองค์บากในเวอร์ชั่นภาพยนตร์
แต่ล่าสุดค่ะมาเป็นองค์บากไลฟ์การแสดงสดบนเวที

พี่คะองค์บากเคยเห็นแต่ในเรือภาพยนตร์

ตอนนี้มาอยู่บนเวทีสดๆให้เราได้เห็นกันแล้ว

หนังเรื่ององค์บากเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนไทยและคนต่างประเทศ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเรามากเลยนะครับ
เราจะนำภาพยนตร์เนี่ยมาแสดงบนเวที
ในเวลา เจ็ดสิบ นาที ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบเรื่องเลย
ไม่มีคัดไม่มีเทคไม่มีซ่อมไม่มีพัก

เพราะว่าการแสดงนำภาพยนตร์มาแสดงสดบนเวทีเนี่ย
คิวการเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยต้องเป๊ะมากเลย

และเราไม่ได้เป้าหมายคือแสดงแค่ในประเทศเรา อืม
เป้าหมายของเราเนี่ยเราหวัง ว่าในอนาคต
ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราน่าจะ
มีโอกาสนำองค์บากไลฟ์เนี่ยไปแสดงในต่างประเทศ
องค์บากไลฟ์เนี่ยเป้าหมายเราเล่นที่นี่อย่างน้อย

เนื่องจากว่าสมมติถ้าเราไปต่างประเทศ
เราเคยไปอังกฤษเราไปอเมริกาเนี่ย

เขาเล่นกันเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ใช่ใช่
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีสิ่งเหล่านี้
ไม่มีการแสดงที่อยู่ในฮอลล์แบบเนี้ย

เราอยากจะให้เห็นว่านี่คือศักยภาพฝีมือการทำงานของคนไทย

มาเมืองไทยต้องมาดูองค์บากไลฟ์

โอ้โห เป็น อีกหนึ่งโชว์ที่เราอยากจะนำ เสนอ ฮะ ครับ ครับ

แล้วเพื่อแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐ

ครับ อ๋อครับยินด้านหลังนี่มีของรางวัลมาเพียบ เลย
มาด้วยกันถึงห้ารางวัลด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมนะคะที่ตอบคำถามของเราถูกนะคะ
โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้หลังจบรายการนะคะ
โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้หลังจบรายการ
คำถามมีอยู่ว่า
องค์บากไลฟ์ค่ะ ที่พี่วินิตตั้งใจจะโชว์ ครับ
พี่วินิจจะโชว์กี่ปีคะ?
องค์บากไลฟ์ที่พี่วินิตตั้งใจจะโชว์
จะโชว์เป็นจำนวนกี่ปีคะ
เชื่อว่าถ้าใครตั้งใจฟังนะ ครับ

ด้วยความยินดี ไทยรัฐนะครับ ขอบคุณมากครับไทยรัฐทีวีครับค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครับไทยรัฐทีวีครับ